คุณผู้ชมคะข่าวที่จะให้ดูต่อไปนี้เมื่อสักครู่นั่นแหละไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะเป็นเหตุการณ์ยิงกันตายตามปกติแต่ที่ต้องนำเสนอเพราะ
ให้เห็นว่าสติมาปัญญาเกิดสติตะเลิศก็จะเกิดปัญหาแบบนี้สุดท้ายก็ยิงกันตาย

ที่ตอนแรกยิงนัดเดียวยังไม่ตายนะ
พอเขาล้มลงปุ๊บไปจ่อยิงเลยยิงจ่อเลยค่ะ
อีกห้านัดสุดท้ายตายคาที่เลยนะคะ
แล้วจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าซอยชุมชนประวัติศาสตร์บ้านครัวเหนือแขวงและเขตราชเทวีกรุงเทพ
ยิงกันกลางเมืองอะคุณแล้วจุดตรงนั้นเนี่ยเป็นย่านเศรษฐกิจด้วยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนเลยไปพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินทะเบียน ห้า กไก่ชชิง สามเก้าสี่เจ็ด กรุงเทพ
นี่ค่ะศพผู้ตายก็คือนายวิเชียนเปลี่ยนสุขอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างบ้านครัวเหนือ
สภาพศพเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติมถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหกนัด
บริเวณศีรษะ สี่นัดจนกระโหลกเนี่ยแตกร้าวเลยนะคะติ่งหูขวาอีกหนึ่งนัดชายโครงด้านซ้ายก่อนหนึ่งนัดค่ะ
ใกล้กันพบหมวกกันน็อกของผู้ตายตกอยู่ ทีนี้คนที่ก่อเหตุมือปืนเนี่ยนะคะก็คือ
นายสมบูรณ์กิติเจริญสุขอายุห้าสิบสี่ปีเป็นหัวหน้าวินของผู้ตายหลังก่อเหตุเสร็จเนี่ย
กล้องวงจรปิดจับไว้ได้นะก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีไปเลยนะคะนี่นะคนยิงหนีไปแล้วค่ะ
แต่ตกเย็นปุ๊บค่ะคุณผู้ชมผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินทางมามอบตัวกับตำรวจในท้องที่
ก็คือสนพญาไทยนะคนนี้แหละค่ะ ตอนที่มามอบตัวคุณไม่ได้มาคนเดียวนะเอาผู้โดยสารมาด้วย
คือตอนแรกไปรับผู้โดยสารแล้วมีจิตสำนึกสำนึกได้ว่าเออยิงคนมันผิดกฎหมายนะ
ก็เลยเนี่ยค่ะพาผู้โดยสารมาด้วยบอกว่าเดี๋ยวขอจอดรถแวะทำโรงพัก
ทำธุระที่โรงพักแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นก็เดินไปที่สนพญาไทแล้วไปกระซิบ
ประชาสัมพันธ์ในโรงพักบอกว่าผมมาติดต่อขอมอบตัวครับผมนี่แหละเป็นคนก่อเหตุ
อ่าทีนี้จากการสอบสวนนะคะผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่าทะเลาะกับผู้ตายมาแล้ว
หลายต่อหลายครั้งคือมีปัญหามาก่อนหน้านี้ ในวันเกิดเหตุมีการชกต่อยกับผู้ตาย
แล้วมีการท้าทายกันเกิดขึ้นจนตนเองเนี่ยกลับไปเอาปืนที่บ้านแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์
มาจอดรอผู้ตายคือมาดักรอหน้าปากซอยจุดเกิดเหตุพอผู้ตายขี่รถมาถึงก็เลยชักปืนที่พกมาเนี่ยนะคะ
ยิงเข้าไปที่ชายโครงของผู้ตายก่อนเลยจนผู้ตายล้มลงแล้วใช้ปืนกระบอกเดิม
ไปจ่อยิงที่หัวซ้ำจนผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตคาที่หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์
หลบหนีไปแต่ตัดสินใจเดินทางมามอบตัวในที่สุดนะคะวันนี้ค่ะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะนำตัว
ผู้ต้องหาเนี่ยไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาในเวลาสักประมาณเที่ยงและเจ้าตัวเองเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ขอทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็คงกลัวว่าอาจจะไม่ปลอดภัยอาจจะถูกรุม